มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
มีผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่ในรถยนต์พร้อมกับสุนัขตัวโปรดนะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วทางญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่นะครับ
โดยวันนี้ทางน้องสาวกับเพื่อนของนางสาวฐานิยาพินโยพันธ์
เดินทางไปรับศพของนางสาวฐานิยาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในรถพร้อมกับสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลตัวโปรด
ซึ่งมันก็ตายเหมือนกันนะฮะ
นอนตายอยู่ที่บริเวณที่พักเท้าฝั่งคนขับนะครับ

วันนี้ก็ตรวจพิสูจน์อะไรเรียบร้อยแล้ว
ญาติก็มารับศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายขับรถนำสุนัขพุดเดิ้ล

ที่อยู่หลังห้างก็มาประจำร้านนี้นะครับ
ออกจากร้านเมื่อวานนี้ประมาณสิบห้านาฬิกานะครับ
จนค่ำเนี่ยยังกลับไม่ถึงบ้าน
ญาติก็เลยเอ๊ะยังไงมันผิดปกติผิดเวลา
โทรมาถามที่ร้านรับตัดขนสุนัข
แล้วก็บอกว่าเออขอไปดูให้หน่อยว่ารถยังจอดอยู่ไหมนะฮะ
ที่ร้านเขาก็ไปดูปรากฏว่ารถยังจอดอยู่ครับ
ก็ไปดูที่รถนะฮะเห็นนางสาวฐานิยา นอนอยู่ในรถนะครับ
แต่ว่ารถเนี่ยไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์
แต่ว่านอนหมดสติแน่นิ่งอยู่ที่นั่งคนขับเลย
ก็เลยช่วยกันเปิดประตูแล้วก็เอาร่างออกมานะฮะ
เรียกรถพยาบาลมาช่วยกันประถมพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วไม่ทันนะฮะเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็มีสุนัขพุดเดิ้ลตัวโปรดเนี่ยนอนตายอยู่ด้วย
อยู่ตรงที่พักเท้าตรงข้างล่างตรงข้างคนขับเนี่ยนะฮะ
ก็ทางญาติญาติบอกว่าไม่ติดใจการเสียชีวิตของนางสาวฐานิยานะครับ
เนื่องจากป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่แล้ว
แล้วก็มีอาการวูบบ่อยนะฮะคือภายนอกอาจจะดูแข็งแรง
เดินทางไปไหนมาไหนได้แต่ว่าเวลาออกไปไหนเนี่ยต้องมีคนไปด้วย
ไม่ห่างเลยเพราะว่าวูบบ่อย แต่วันนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนไปด้วย
ที่น่าหดหูก็คือสุนัขของพี่สาวที่น้องสาวบอกก็ตายไปด้วยพร้อมกันนะครับ
สงสัยจะถูกขังอยู่ในรถนานตอนที่เจ้าของตายนะครับ
ก็เลยฝากเตือนคนที่ป่วยให้ดูแลตัวเองด้วย
ญาติก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะหากปล่อยไปไหนคนเดียว
แล้วมันมีเหตุไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันนำมาสู่การเสียชีวิตได้
พาหมาไปตัดตัดขนนะคะแล้วทีนี้ แล้วก็เสร็จ

พี่เขาไปลงรูปไปบ่อยไหมคะ ก็เมื่อกี้เห็น
สอบถามกับเพื่อนนะคะก็บอกว่าเป็นบ่อย
พี่เขาเป็นโรคอะไร เป็นเป็นมะเร็ง

อ๋อไม่ค่ะไม่ ก็คือเป็นอาการป่วย พี่เขาเคยมีลักษณะกังวลอะไรก่อนหน้านี้ไหม กังวล ใช่ค่ะ มีอะไรนะจ๊ะ
อากาศร้อนด้วย มันก็เลยพาให้เป็นวิกฤตนี้ขึ้นมา
เขารักมาก เขารักมากเขาทำอย่างนี้
ก็พามาตัดขนดูแลอาบน้ำน้ำเป็นประจำอยู่แล้ว
คือไปไหนก็ควรจะมีเพื่อนไปด้วยนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้น้าผู้หญิงน้าอีกคนนึงเขาไม่ได้ไปด้วยค่ะ
เพราะคิดว่าเขาแข็งแรงดีแล้วก็ไปคนเดียว ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คิดเกิดขึ้นนะคะ ที่ไปพบรถกับศพที่เสียชีวิต
กันอยู่ก็ซอยเสรีวิลล่าสามนะฮะ ส่วนผู้ตายตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพระพิเรนย่านวรจักรนะครับก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพ ยี่สิบหก กรกฎาคม ค่ะ อืม